คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะทั่วโลกให้ความสนใจเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เรื่องของโลกร้อน เรื่องของก๊าซเรือนกระจก ต้องบอกเลยว่าคือสนใจกันมานานแล้ว แล้วก็มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาต่างๆ เหล่านี้นะคะ ซึ่งทางประเทศไทยเองจะมีแนวทางในการลดโลกร้อนอย่างไรบ้าง เพราะเร็วๆนี้เพิ่งมีการประชุมไปเองที่โมร็อกโกนะคะ เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ค่ะ

จะต้องมีแผนในการดำเนินงานยังไงเพื่อให้สอดคล้องกับผลการประชุมที่ผ่านมาคะ
ที่บอกว่าการประชุมเรื่องโลกร้อนนี่มีมาอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
ในส่วนของภาคผลิตไฟฟ้าเองเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนแผนที่เราเรียกว่า
เรามีการเพิ่มสัดส่วนของพลังงานทดแทน
การผลิตไฟฟ้าจากเทคโนโลยีสะอาด ในเรื่องการอนุรักษ์พลังงาน
ซึ่งพวกนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญในการที่จะทำให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายตามที่เราได้แสดงเจตนารมณ์ไว้ค่ะ
อย่างที่ได้บอกไว้ว่าคือมีการประชุมมาอย่างต่อเนื่องครั้งนี้ ครั้งที่ ยี่สิบสอง แล้ว นะคะ ในแต่ละครั้ง ค่ะ ค่ะ
แต่ละครั้งเนี่ยทางกรฟภก็ได้มีการดำเนินงาน
ในเรื่องของการลดโลกร้อนมาโดยตลอด
เห็นการความคืบหน้าการดำเนินงานมายังไงบ้างอะคะ
คือในในในส่วนที่การไฟฟ้าทำเนี่ยนะคะอย่างเช่นเรื่องพลังงานทดแทน
ซึ่งตรงนี้ศักยภาพเราก็ค่อนข้างเยอะก็คือ ประมาณสัก สองจุดห้า ล้านตัน
แล้วในส่วนของการผลิตไฟฟ้าจากเทคโนโลยีสะอาด
เราก็มีศักยภาพประมาณ สองจุดสาม ล้านตันได้นะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือ การปรับเปลี่ยนหรือเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้า
พวกปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ
การใช้อุปกรณ์ที่ เรารู้จักกันในนามฉลากเบอร์ห้า
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นผลงานที่กฟผทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ในในส่วนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาคือ
เราก็ลดก๊าซเรือนกระจกได้ประมาณ สาม ล้านตันละ นะคะ ค่ะ
แบบนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะบอกว่าอยากจะร่วมกับกฟผ.
อยากจะช่วยประเทศไทยลดโลกร้อนเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างคะ
สิ่งหนึ่งที่เอ่อสัมผัสได้โดยตรงก็คือในเรื่องของการประหยัดไฟ
การประหยัดไฟก็คือประหยัดเชื้อเพลิง
เมื่อประหยัดเชื้อเพลิงก็ทำให้การลดก๊าซเรือนกระจกลดลงนะคะ
การใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง
อันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะสัมผัสได้ค่ะ
ทางกฟผเองก็มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์
ประชาชนได้มีส่วนร่วมมาโดยตลอดเราก็ได้ยินกันมาโดยตลอดนะคะ
ทางกฟผตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างในการลดโลกร้อน
ในการช่วยให้ประเทศไทยมีส่วนร่วมสำคัญในการลดโลกร้อนในครั้งนี้
คือจากที่ประเทศไทยไปแสดงเจตจำนงไว้ในเวทีโลก
ก็คือ สองพันยี่สิบ เราจะลด เจ็ดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในภาคพลังงานและภาคขนส่งนะคะ
และอีกส่วนหนึ่งหลัง สองพันยี่สิบ ก็คือ
เราจะลดก๊าซเรือนกระจกลงร้อยละ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า นะคะในทุกภาคส่วนเศรษฐกิจ
ซึ่งในในส่วนพวกนี้ เราเองเราก็จากมาตรการต่างๆที่เราวางแผนไว้
นี่ก็มั่นใจว่าเราสามารถที่จะตอบสนองนโยบายของประเทศ
ให้บรรลุเป้าหมายตามที่ได้แสดงเจตจำนงไว้
ค่ะ เรื่องของพลังงานทดแทนก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะ
เป็นสิ่งที่ในหลวงราชการที่เก้าท่านมีพระราชดำริในเรื่องนี้มาโดยตลอด
ทางกฟผมีการดำเนินงานเน้นตรงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ใน เวทีขอบยี่สิบสองเนี่ยเราก็มีโอกาสนะคะที่ไปแสดงศักยภาพในเรื่องนี้
โดยน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะไปดำเนินการในหอแสดง
ถ้าถ้ามองภาพภาพตามกันมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อมีป่าก็มีน้ำ
เมื่อมีน้ำก่อนที่ชาวบ้านจะนำน้ำไปใช้นะคะ ก็ผ่านกังหัน น้ำขนาดเล็ก
ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็มีศักยภาพในการสร้างกังหันน้ำขนาดเล็ก
ก็ไปต่อเชื่อมกับชุมชนนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าก่อนที่มันจะไหลลงไปในลำรางชลประทาน
ที่ชาวบ้านจะไปใช้ก็สามารถเก็บพลังงานส่วนนี้ขึ้นมาได้
จากการเข้าร่วมประชุมกับหลาย ๆ ประเทศที่เป็นสมาชิกเป็นภาคีกันเนี่ยนะคะ
เราได้เห็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันยังไงบ้างคะ
ก็จะมีหลาย ๆ เวทีนะคะ อย่างเช่นมีการประชุมกับจีน
มีการประชุมกับเวียดนาม มีการประชุมกับญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใน ในแลกเปลี่ยนกันในหลายๆเรื่อง
ซึ่งผลอันนี้ก็มันก็จะกลับมาเป็นคล้ายๆกับว่าเราต้องมาทำแผนปฏิบัติการ
ทำยุทธศาสตร์ต่างๆ ในการที่จะเอ่อเกิดความร่วมมือกับประเทศต่างๆ
คือในแต่ละประเทศก็ดำเนินการภายในประเทศกันเอง
แล้วก็หลายประเทศก็มาร่วมมือกันด้วยนะคะ
แบบนี้ถ้าเกิดทางกฟผอยากจะให้ทิ้งท้ายหน่อยนะคะว่า
เราจะมาให้ความสำคัญกันให้มากยิ่งขึ้นหน่อยจะดีไหม
เราได้ยินมาโดยตลอดบางทีเราอาจจะหลงลืม
เราอาจจะปล่อยประละเลยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
เรื่องของโลกร้อนเรื่องของก๊าซเรือนกระจกจริงแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวจริง
ประชาชนคนไทยเองจะร่วมกับกฟผ.จะช่วยกันในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างคะ
คือในในส่วนนี้ก็จะมีหลายๆยุทธศาสตร์ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตดำเนินการ
อย่างเช่น ในการ รณรงค์โดยเฉพาะรณรงค์ในเรื่องการใช้อุปกรณ์ เบอร์ห้าฉลากเบอร์ห้า
ซึ่งในส่วนนี้เป็นการอนุรักษ์พลังงานเป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่านะคะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่มีการปลูกป่านะคะ แล้วก็มีโครงการชีววิถี
นี้ค่ะเป็นการประหยัดทรัพยากร พอเราประหยัดทรัพยากรเหล่านี้
การปล่อยก๊าซเรือนกระจกมันก็ลดลงตามลำดับนะคะ มันก็ไปไปด้วยกันแบบนั้นค่ะ
คือกฟผเองก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้
ในการลดโลกร้อนด้วยนะคะก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะคะ
เห็นการดำเนินงานของกรฟภที่ดำเนินงานในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง
ประเทศไทยเองก็เป็นภาคีในหลายๆประเทศสมาชิกกันนะคะ
ที่มีการประชุมร่วมกันมาโดยตลอดดังนั้นพวกเราคนไทยทุกคน
ก็มีส่วนร่วมได้ในการลดโลกร้อนในการดูแลเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ของสภาพภูมิอากาศนะคะเราต้องร่วมมือกันอย่าปล่อยปละละเลย
เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวจริงแล้วเราได้ยินมาโดยตลอด
และเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคน
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการ